เดินตาแข็งพูดจาไม่รู้เรื่องมีอาการคล้ายผีเข้า
พาไปวัดไปดื่มน้ำมนต์ไปพรมน้ำมนต์โดนน้ำมนต์ก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
เหรอเดาไม่ยากใช่ไหมคะว่าครอบครัวร้องหาใคร
ใครฮะ ร้องหาหมอปลามือปราบสัมภเวสี
มาช่วยหน่อยเพราะไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว
เดี๋ยวไปดูอาการของเธอก่อนค่ะ

เป็นนามสมมุตินะคะอายุห้าสิบเอ็ดแล้วค่ะ
พูดจาเพ้อเหมือนคนไม่ได้สติไม่อยู่กับร่องกับรอย
พูดไปเรื่อยพูดซ้ำ
บอกว่าตัวเองชื่อเมฆมีบ้านอยู่ฝั่งลาว

ตัวเองตายหมดแล้วจะมาเอาชีวิต

แล้วตอนพูดคือตาแข็งตาขวาง

ป้าตายคลุมคลั่งวิ่งหนีออกจากบ้าน
ตะโกนร้องบอกว่าเพื่อนชื่อสิงห์มารอหน้าประตู

กับหลานก็ต้องช่วยกันล็อกตัวเอาไว้แล้วก็เลยเนี่ยค่ะเป็นที่มาของการต้องล็อกต้องมัดอะไรเอาไว้
คือก่อนที่ป้าตายจะมีอาการแบบนี้ปกติป้าตายจะอยู่กับคุณยายสมนามสมมุติอายุเจ็ดสิบสอง
คือคุณแม่ของป้าตายนะคะที่บ้านแถวนนทบุรี
กิจวัตรประจำวันก็คือช่วยแม่ทำงานบ้านไม่ได้ออกไปไหนเต็มที่ก็เนี่ยเดินอยู่ในซอย
วัดบังรักใหญ่ มิถุนายนที่ผ่านมาป้าตายเดินไปบ้านญาติแถวๆนั้น
ระหว่างทางไปเจอพระรูปหนึ่งทักว่าป้าตายมีกรรมนะ เดี๋ยวจะเดินไม่ได้
พระที่ไหนทักแบบนี้คะ บอกพระทักว่าเดี๋ยวจะเดินไม่ได้นะ เหรอ
มีกรรมปวดขานะ โอ้โหป้าตายตกใจมาเล่าให้ญาติญาติฟัง
ไม่รู้เจอพระจริงหรือเปล่าหรือว่าใครมาพูดอะแต่ป้าตายอ้างว่าเป็นพระ
ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์เป็นจริงค่ะ ปวดขาเลยเดินแทบไม่ได้
แล้วก็เพ้อเลยทีนี้พูดไม่รู้เรื่องไม่หลับไม่นอนคลุ้มคลั่งตาขวาง
พูดแต่ว่ามีในเมฆ บ้านอยู่ฝั่งลาวจะพาไปอยู่ด้วย ครับ
แม่ของป้าตายก็เอาน้ำมนต์ให้ดื่มป้าตายกรี๊ดเลยบอกร้อนร้อนร้อน
แล้ววิ่งไปอาบน้ำอาการหนักขึ้นญาติพาไปวัดแถวปากเกร็ด
พระท่านก็รดน้ำมนต์ให้อะไรให้ ก็ดีขึ้นอยู่แป๊บนึงวันสองวัน
กลับมามีอาการเหมือนเดิมอีกแล้ว ทีมข่าวของเราไปบ้านป้าต่ายเลยนะคะ
ที่ซอยวัดบังรักใหญ่ที่บางบัวทอง คุณผู้ชมเชื่อไหมยังไม่ถึงห้องป้าตายอะ
เสียงมาเลยเสียงโหกเวกมาแต่ไกลเลย ในแก้วนามสมมุติอายุสี่สิบหกปี
เป็นน้องของป้าตายค่ะพาทีมข่าวเข้าไป ภาพที่เห็นคือหลานชายหลานสาว
ล็อกแขนล็อกขาป้าตาย นี่ค่ะจับเอาไว้แบบนี้เลย อืม
ตายก็ดิ้นนะดิ้นตาแข็งขู่ทุกคนนะคะ
แต่จะพูดชื่อเมฆอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวลองดูบางช่วงบางตอนนิดนึงค่ะ
ไป บอกให้ไปไง มึง เดี๋ยวกูจะฆ่ามึง
นะ เบาๆเบาๆ เนี่ย เนี่ยคุณยายเรียกคุณยายเรียกนั่นใครนั่นใคร ปล่อยปล่อย กูเดี๋ยวนี้ ไม่กูจะไปหา ใจเย็นเย็นใจเย็นป้าต่ายใจเย็น ใจเย็น เนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปล่อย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
แม่ของป้าตายเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เคยให้ดื่มน้ำมนต์พอดื่มเข้าไปแล้วก็ร้องกรี๊ดบอกร้อนจริงๆแล้ววิ่งไปอาบน้ำเป็นแบบนี้จริงๆค่ะก็พยายามทำทุกอย่างแล้วนำท้าวเวสสุวรรณมาคล้องคอนำสายสิญจน์มามัด โอ้โหกระชากทิ้งหมดเลย จะเป็นหนักตอนแบบช่วงกลางคืนนะคะ เออ ครับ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
ดูข่าวสิเขาบอกก็บ่อย เนี่ยคุณแม่ของป้าต่ายบอกดูข่าวก็ข่าวเขาก็เล่ากันอยู่บ่อยๆมันมีที่ไหนล่ะไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าพระทักนะคะ แม่ก็งงว่าพระที่ไหนจะมาทักคนแบบนี้ว่ามีกันนะเดี๋ยวจะเดินไม่ได้นะมันไม่มีหรอก ครับ
น้องชายค่ะน้องชายบอกว่าก่อนหน้านี้พี่สาวปกตินะคะแต่ว่ามีโรคประจำตัวเป็นโรคลมชัก
พอมีพระมาทักเหมือนที่พี่สาวบอกว่าพระทักกันนะไม่รู้พระจริงหรือเปล่า
พี่สาวมีอาการแบบนี้จริงโดนทักปุ๊บมีอาการเลย
ล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์พาไปรดน้ำมนต์อย่างที่บอกอาการก็ดีขึ้นแป๊บนึงแล้วเป็นหนักและคราวนี้หนักขึ้นนะคะ
ถึงขั้นฟ้อนรำอะค่ะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีก็อยากจะให้หมอปลามาช่วยดูให้หน่อย
หมอปลาว่างมีเวลาก็ก็อยากให้มาช่วย จริงๆก็ เราอยากส่งให้หมอปลาดูว่าถ้ามันมันใช่มันใช่ก็มาช่วยเหลือเรา
แต่ถ้ามันไม่ใช่เราก็บอกไม่ใช่เราจะได้หาวิธีรักษาอย่างอื่นอย่างเงี้ยครับ แต่เราก็อยากให้หาย
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าได้พาไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลบ้างหรือยังอะนะคะ
คือไม่รู้หมอปลาจะว่างมาวันไหนผมว่าพาไปหาคุณหมอก่อนก็ได้นะที่โรงพยาบาลนะ